เมื่อกี้เห็นบอกว่าปกปิด

ผมนายแพทย์เกรียงศักดิ์ อติพรวณิช
นะครับ ก็ ก็มีมีประสบการณ์นะครับในการรักษาคนไข้
ที่อาการค่อนข้างรุนแรงรุนแรง
นะครับ ก็ได้ทำพยายามทำการรักษา
ปรากฏว่าก็ได้ผลที่น่าพอใจคือ

ที่เป็นบวกกลายเป็นเป็นลบนะ

สอบถามค่ะว่าเอ่อพอจะอธิบายได้ไหมคะว่ากระบวนการที่คุณหมอรักษานี่คือ
เรารักษายังไงที่คุณหมอบอกว่าเรารักษาหายแล้วเนี่ย
ครับผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์สืบสาย

กระบวนการรักษาก็เป็นยาของไทยเรานี่
นะครับของ องค์การเภสัชของเรานะครับ
ก็คือเป็นยาต้านไวรัสหวัด
แล้วก็ยา ต้านไวรัสเอดส์ให้ร่วมกันครับ
คือจากตอนแรกที่คนไข้ สิบวัน
ที่คนไข้อาการก่อนที่มาถึงมือ

ก็คนไข้เนี่ยอาอาการแย่ลงเรื่อยๆนะครับ

ก็สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นทุกวันนะครับ
แล้วก็คนไข้เนี่ยมีแนวโน้มว่าจะต้องใส่ใส่เครื่องช่วยหายใจนะครับ
แต่ว่าหลังจากที่ได้ให้ยาไป
สูตรยาที่พยายามให้ไป
อย่างที่อาจารย์สืบสายได้เรียนไปนะครับ

คนไข้ทานอาหารได้ดี
ที่ทานไม่ได้คือท่านท่านบ่นว่า

Yes บวกกับยาต้าน

จากระบบทางเดินหายใจเนี่ย

มีรายงานการใช้ยานะครับไอ้
ส่วนยาต้านไวรัสที่รักษาโรค

มันมีรายงานว่ามีการรักษา
ในกลุ่มโคโรนาไวรัสในกลุ่มที่เป็นกลุ่มเมอร์
ที่เคยระบาดแล้วมันได้ผล
ด้วยยาต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่
เราก็เลยเอามาผสมกัน
ดีขึ้นชัดเจนแล้วก็เชื้อจากจากที่เป็นบวก สิบ วัน
เป็นลบนะครับ ก็เป็นรูปแบบที่ไม่เหมือนกับจีนสิคะ